เป็นมือคนอยู่นะเอามือเป็นเหมือนมือคนจับหมูพลิกแล้วค่อยเนี่ยเอาเป็นเป็นเป็นเหมือนเสือเข้าไปฟัดต่อแบบนี้นะคะ เจ้าของคลิปเอามาโพสต์ไว้ใน ติ๊กต็อก ค่ะบอกว่าครูหมอ
โนราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายเสือทวดก้อนทวดหมื่นเศษตาทวดบ้านหนองตรุษ
เขาบอกบ้านหลังนี้จะรำโรงครูเก้าปีครั้งและทุกครั้งจะตั้งหมูสดทั้งตัว
ปฏิบัติกันมาหลายชั่วอายุคนถือเป็นบุญตาที่ได้พบเจอ

แต่ลูกหลานโนราหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะคะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าผมก็นับถือครูมโนรานะ

ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า

จนกระทั่งเจ้าของโพสต์เนี่ยเข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่า
เป็นพิธีกรรมเฉพาะสายตระกูลครับ
ระกูลไหนยังไงเราส่งทีมข่าวลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปบ้านหลังที่ทำพิธีไหว้ครูมโนรานี่แหละ
ได้เจอคุณยายประเทืองค่ะเจ้าของบ้านวัยเจ็ดสิบปี
แกเล่าบอกว่าสี่มกราคมเลิกเก้าโมงสิบเก้านาที
ลูกหลานตามทวดก้อนทวดเจ้าทวดหมื่นเสาและทวดจมทวดเจียมสองพี่น้อง
จัดพิธีโรงครูมโนราซึ่งจะจัดทุกรอบเก้าปี
เป็นการสืบทอดจากบรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดมาเป็นร้อยปีแล้ว
ประวัติความเป็นมาของทวดก้อนทวดก้อนคือใคร

คาถาอาคมเยอะแล้วแกก็เข้าไปอยู่ในป่าเขาห้ามลูกหลานไม่ให้ปัญหา
หลังจากนั้นแกหายไปเลยค่ะหายเข้าไปในป่าเขา
แล้วก็เลยเริ่มมีพิธีโรงครูรำมโนราถวายขอขมาลาโทษ
เขาบอกใครเข้าพิธีก็จะทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
เขาก็พาทีมข่าวไปดูหิ้งมโนรานะคะที่อยู่ชั้นสองของบ้านที่เก็บบูชารักษาเอาไว้
แล้วก็บอกให้ผู้สื่อข่าวขอขมาก่อนจะถ่ายภาพด้วยนี่
นายวิทยาแก้วท่าแคร์หรือที่รู้จักกันในชื่อโป่งโมเดิร์นคลาสสิกเขาบอกว่า
คนที่เป็นลูกหลานในพื้นที่ตำบลหนองตรุษส่วนใหญ่จะนับถือมโนรา
แล้วก็มีหิ้งบูชาอยู่บนบ้านเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เราลูกหลานมโนราสิ่งแรกที่ต้องทำคือทวดก้อน
เป็นบรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตายาย
ตาทวดมโนราเก้าปีจะรำหนึ่งครั้ง
วดก้อนเป็นทวดเสือเวลาประกอบพิธีทางศาสนาหรือรำมโนรา
ครูหมอโนราก็ต้องเชิญทวดก้อนมาสิงร่างลูกหลานตามที่เห็น
เขาฝากบอกมาว่าใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพวกเราลูกหลานมโนรา

ทวดก้อนก็คือ เป็นบรรพบุรุษของพวกเรานะครับ
เวลามีประกอบพิธีทางศาสนาหรือว่ารำมโนรา
ก็คือเป็นทวดเสือเข้าสิงร่างลูกหลานครับตามที่ภาพเห็นไว้ครับผมสำหรับผม
ผมศรัทธานะครับผมศรัทธาแล้วก็ ผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมีอยู่จริงนะครับ
เรื่องความเชื่อไม่แตะดีกว่านะคะความเชื่อใครความเชื่อมัน
แต่ดิฉันเป็นห่วงเรื่องสุขภาพค่ะพี่อุ๋ย
เพราะว่าหมอหมูรองศาสตราจารย์ในแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
คุณหมอเชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ออกมาบอกว่าเป็นห่วงพี่ผู้ชายเสื้อลายสก๊อตคนนี้มาก
เพราะการกระทำของพี่แกเนี่ยไม่รู้ว่าจะทำด้วยตัวแกเอง
หรือทำด้วยทวดก้อนหรือว่าจะเป็นอุปทานหรืออะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยอันตรายมากเพราะแกอาจจะติดเชื้อโรคไข้หูดับเข้าร่างได้จากหมูสดหมูดิบนี่แหละ
ทางแรกคือแกกัดไส้กัดอะไรเข้าไปไม่รู้มันเผลอกลืนเข้าไปหรือเปล่า
เชื้อโรคมันเข้าไปได้ทางที่สองคือบางทีมันเข้าทางเยื่อบุตาตามบาดแผล
ถ้าพี่แกมีแผลที่มือที่หน้าที่ปากอะไรอย่างนี้
เชื้อโรคก็เข้าไปได้แล้วเชื้อนี้น่ากลัวมากนะคะ
ถ้ารับเชื้อเข้าไปรุนแรงเนี่ยมันขึ้นสู่สมองบางคนถึงตาย
แต่ต่อให้เข้าไปได้น้อยรักษาได้ทันคุณอาจจะหูหนวกเสียการทรงตัว
หรือตาบอดไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเอาหมูสุกมาเป็นเครื่องเส้นไหว้ก็ได้ค่ะ
เผื่อมีใครที่เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาอย่างน้อยจะได้ไม่เสี่ยงติดโรค